คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์วิวาทะกันขึ้น
โอ้โหก็เลยคว้าทุเรียนเนื้อทุเรียนสดนะ

โป๊ะเข้าไปที่หน้าของลูกค้าเลย

เขาเอาทุเรียนมาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะ

เห็นกันทั้งนั้นเนี่ย มันอย่างนี้นะ มันอย่างนี้ กูตี อันนี้ คือเขา ทุบเละนะคะ เราไม่ เขาใช่เขา

นั่นแน่ พี่จะทำอะไร
หนูคะ พี่จะทำอะไรหนูคะ หนูพูดกับ
พี่ดีๆ หนูบอกว่าทุเรียนมันเละจนกินไม่
ได้ หนูพูดดีๆ หนูไม่ได้อะไรกับ
พี่เลย
คือ ตอนที่มึงเอามามันดีแต่ทีนี้ ไม่ใช่

อันนี้นะ
พี่หนูไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
พูดกับเขาดีๆ หนู

พูดอะไรเลยอะ
พี่ตอนแรกมันไม่ได้เละข

หนูเคยมาซื้อที่นี่สองรอบแล้ว หนูเคยมาซื้อ หนูเคยมาซื้อที่นี่สองรอบแล้ว พี่พี่มาซื้อที่นี่สองรอบแล้ว อืม
ลูกค้าเป็นหญิงสาวเป็นสาวประเภทสอง ใช่ค่ะ
ก็เป็นมุมที่ ผู้ที่เป็นลูกค้า
เขาเป็นคนโพสต์นะนะไอ้ต้นสายปลาย
เหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องฟังจาก

ทุเรียนสดตบเข้าไปที่ใบ

พฤติกรรมของพ่อค้าทุเรียนรายนี้
พร้อมกับฝากเตือนว่าระวัง

เล่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส
สืบเนื่องมาจากการเอาทุเรียนไปเปลี่ยน
เพราะว่าเนื้อมันเละมันไม่ดี
คนก็ไปแสดงความเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย
เพื่อจะให้รู้ถึงความจริงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับก็คือร้าน
ไปเจอกับเจ้าของร้านเขาเป็นสองสามีภรรยานะฮะ
ภรรยานี่อายุสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สามีเนี่ยอายุสี่สิบ
คนที่เห็นในคลิปที่เป็นพ่อค้าทุเรียนเอาเนื้อทุเรียนสดไปโปะเขาไปปะไปตบเขาที่หน้าเขา
พ่อค้าทุเรียนในคลิปเล่าเหตุการณ์ว่าวันเกิดเหตุเกิดตอนประมาณเก้าโมงกว่า
สาวประเภทสองคนนี้มาซื้อทุเรียนแล้วก็กลับไป
หลังจากนั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ร้านให้เหตุผลว่าขอเปลี่ยน
เพราะว่าทุเรียนที่เอาไปเนี่ยมันกินไม่ได้

แถมยังให้ทุเรียนที่บอกว่ากินไม่ได้เนื้อมันเละเนี่ยแถมไปให้เลย

พอออกไปแล้วก็กลับมาอีกครับคุณเข็มมาสอน
มาอีกรอบนึงคราวนี้เป็นรอบที่สองแล้ว
บอกว่าทุเรียนมันก็ยังเละกินไม่ได้อีก
แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่เม็ดทุเรียนให้ดู
เขาก็เลยโมโหแล้วก็เห็นเหตุการณ์ตามคลิปนั่นแหละ
เอาคืนให้แล้วนะเขาบอกว่ามันกินไม่ได้ก็บอกว่าผมพาคืนให้แล้ว แล้ว ทำไมถึงต้องพี่ถึงขั้นต้องเอาทุเรียนไปไปไปถึง กับไปตบใส่หน้าเขาอะ เออ ผมก็ผมก็นั่นนะพอนั่นพอพอเรานั่นพอเขาบอกในคลิปนะเขาบอกว่าเออ เราก็ร้องพี่จะทำอะไรหนูข้าพี่จะทำอะไรหนูข้าเงี้ย

แต่พี่สาวผมว่าเขาไม่ได้หยิบออก
นั่นเองยันที่ว่านั่นน่ะ เออเนี่ยเขาบอกแล้ว
ค้าทุเรียนลายนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาทำผิดนะ
ที่ไปลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายเขา
แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า

ความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นประเภทไหนอะไรยังไงนะฮะ
แต่ว่าคนที่เป็นลูกค้าซึ่งเป็นสาวประเภทสองเนี่ย

รอบแรกนี่ก็แถมให้ไปแล้วนะ

แล้วก็ถูกยั่วยุอะไรต่างนานา

คนโดนทุเรียนตบหน้าเนี่ยก็คือเป็นสาวประเภทสอง
ชื่อว่านายชานรงเทพศาตราอายุยี่สิบ
ก็เป็นเจ้าของโพสต์โพสต์นี้

ยืนยันว่าไม่ได้เอาส่วนที่พ่อค้าแถมไปเปลี่ยนนะ

คือก่อนหน้านี้ซื้อทุเรียนร้านนี้มาแล้วถึงสองครั้ง
เพราะว่าทุเรียนเขาดีจริงคุณภาพดี
มาซื้อรอบนี้สั่งทุเรียนสองกิโล
ทางร้านก็แกะเปลือกให้ดูให้ดูเนื้อทุเรียนแล้วก็เอาใส่กล่อง
เขาก็เห็นว่ามันมีภูหนึ่งที่เละ
ทางร้านก็แกะเนื้ออีกลูกนึงมาใส่ให้ก็คือเปลี่ยนให้
แต่พอกลับบ้านเตรียมจะกินละ
ปรากฏว่าทุเรียนที่ให้มาบางส่วนมันเละจริงจนกินไม่ได้
ก็เลยกลับไปที่ร้านขอเปลี่ยน
คือเวลามันห่างกันแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง
เนี่ยค่ะลองฟังเขาเล่าให้ฟังนะ
คือหนูเอาของที่เขาแถมมามา
มานั่นกับเขาอะไรเงี้ย อ๋อ ไม่ใช่ไอ้ของที่แถมคือของดีตลกไหมของตัวแถมคือตัวดี ไอ้ตัวที่เราเลือกอะหลังๆครูนั้นอะไม่ได้ดี แล้วรู้สึกไงครับที่รู้สึกรู้สึก หนูไม่ได้เป็นคนเจ้าเขี้ยว
เจ้าแค้นขนาดถึงที่ต้องจะต้องให้เขาไม่มีอาชีพเลยล่มจมไปเลยไม่ไม่เลยหนูพูดตรงหนูเป็นคนใจดีมาก
คนจิตใจดีมากหนูรักหมาเล่นตุ๊กตาหนูติ๊งต้องหนูไปวันๆหนูไม่มีอารมณ์ไปเครียดแค้นเขาถึงขนาดนั้น คือไม่ได้อยากจะ
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนสองรอบ
แล้วรอบแรกได้ของแถมแล้วไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก

มันก็คือ ชุด เดียวกันที่ ซื้อ ตั้งแต่ครั้ง แรกนั่นแหละ จะต้องให้ เขา มี อาชีพเริ่ม ร่ว
แต่เพราะเอิญมันเจอสองครั้งไงมันก็ต้องไปเปลี่ยนสองรอบ
แล้วก็ไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรว่าอย่าไปซื้อร้านนี้อะไรยัง

แต่ตัวพ่อค้าขายทุเรียนเขาก็บอกว่ามันมีคำพูดลักษณะยั่วยุไง
เขาก็เลยโมโหอะไรแบบนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่ ผู้ค้าทุเรียนร้านนี้เขาติดใจด้วยนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ก็คือว่าตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะ หญิงสาวที่เป็นลูกค้า
ขออภัยสาวประเภทสองที่เป็นลูกค้าเนี่ย
ไปแจ้งตำรวจที่สพเมืองพัทยาว่าถูกทำร้าย
ตำรวจก็มามาที่ร้านก็มาเจรจากลายเกลี่ยกัน
พ่อค้าก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับสาวประเภทสองคนนี้ไป หนึ่งพัน บาทแล้ว ค่ะ
สาวประเภทสองคนนี้ก็ยืนยันว่าจบกัน
และไอ้คลิปที่ถ่ายไว้ก็จะไม่โพสต์ลงสังคมออนไล
แต่มันก็มีคลิปนี่ไง

ที่ร้านเขาเลยติดใจว่าแล้วไปแชร์ว่อนเน็ตได้ยังไง
ก็ตกลงกันแล้วว่าจะไม่โพสต์
ไกลเกลี่ยคดีเรียบร้อยจ่ายค่าเสียหายไปให้แล้วพันหนึ่ง
แต่สาวประเภทสองคนนี้เขาก็ยืนยันเหมือนที่พูดมาสักครู่